และห้อยชายเป็นดอกจำปาประดับด้วยลูกประเกิมทองเหลือง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน